เคยไหมเวลาขับรถไปต่างจังหวัด

เชิญร่วมงานฝังลูก

ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาขับรถเก่งไปตามถนน
แล้วก็ไปจอดกรีดป้ายทำลายป้ายบอกทางงานปิดทองฝังลูกนิมิตร
ที่อำเภอชะอำเอาทำแบบนั้นทำไมอะ
นี่เป็นภาพที่กล้องวงจรปิดบันทึกพฤติกรรมของชายคนหนึ่งขับรถเก๋งสีขาวมา
แล้วก็จอดตรงป้ายบอกทางไปงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิต
ที่วัดทุ่งจับยวนอำเภอชะอำเพชรบุรีคุณผู้ชม
แล้วก็ลงไปทำลายป้ายดังกล่าวอยู่ริมถนนเสียหายเป็นสิบสิบจุดนะ
เหตุมันเกิดขึ้นช่วงกลางคืนคุณผู้ชมพอจะเห็นไหมภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
แล้วก็ไปมีคนพบตอนเมื่อเช้าที่ผ่านมา
ประหลัดบุญเชิดค่ะเจ้าอาวาสวัดทุ่งจับยวนก็ขอให้ผู้ทำลายป้าย
หยุดกระทำการพฤติกรรมนี้เถอะเพราะว่าไม่เป็นผลดีต่อวัดเลย
ประชาชนที่เขาจะเดินทางมาร่วมงานเดี๋ยวก็ไม่เห็นไม่เห็นป้ายกันนะ
เพื่ออะไรโอ้โหเสียหายชุมชนก็เสียหายแล้วตัวเขาเองก็เสียหายคุณดู
ป้ายเขาเบลอเบอร์เทอร์กรีดสักครึ่งงานแบบนี้เลยอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
ซึ่งทางวัดเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วที่สพชะอำ
หากว่าเป็นป้ายและสื่อโฆษณาต่างของวัดเกิดความเสียหายอีกจะทำการจับกลุ่มผู้กระทำความผิด
แล้วก็ดำเนินตามกฎหมายต่อไปนะคุณผู้ชมดำเนินคดีตามกฎหมาย
สำหรับการจัดงานบุญอาป้ายขาดไม่เป็นไรเชอรี่อ่านให้
การจัดงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิตรวัดทุ่งจับยวนค่ะ
จัดขึ้นวันที่ยี่สิบมกราที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนะญาติโยม
คนไหนอยากจะไปทำบุญก็เรียนเชิญไปเลยแล้วกันนะคะ
แล้วก็จะมีการตัดหวายลูกนิมิตรวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาที

ว่า งงว่าจะถึงขั้นลงทุนขับรถแล้วไปตัดป้ายงานบุญ เขาทำทำไมพี่เบิร์ต อืม ใช่

เนี่ยหลายคน ไม่แล้วมันหลายป้ายนะตลอดทางนะ เออไม่ก็
อาจจะคึกขนองแล้วก็การ์ดเดิมรู้เท่าไม่ถึงการ
หรืออาจจะแบบรู้สึกบดบังสายตาระหว่างขับรถเขาหรือเปล่า